คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่สิ่งเล็กน้อยกันหน่อยดีกว่า
คนในวงการบันเทิงพอจะช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะฮะ
ยามที่เกิดวิกฤตบ้านเมืองแบบนี้ค่ะ
เราเห็นกันไม่ขาดสายอยู่แล้วในเรื่องของน้ำจิตน้ำใจ
บันเทิงไทยรัฐเราขอเป็นสื่อกลางดีเลยนะคะ
ในการนำเสนอเรื่องดีแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะ
ไปดูกันที่คนแรกเลยนะคะกู้ภัยใจพระค่ะ
อันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะเขามีทีมงานเขา
แล้วก็มาพร้อมกันนะคะพี่น้องพี่ท็อปพี่ไทย

ล่าสุดพี่เขาไปเหมาซื้อปลาสดมา

นี่แหละค่ะเอามาขายให้กับชาวบ้าน
ในราคาที่ต่ำกว่าทุนซะอีกนะคะ
คืออยากจะให้ชาวบ้านได้กินของสดดี

แล้วก็ยังได้ช่วยชาวประมงอีกทางหนึ่งด้วยนั่นเองค่ะ
เห็นพวกเขาเอาของแพงมาค้ากำไรเกินควร
กับชาวบ้านแล้วมันทนไม่ไหวจริงนะคะ
ในสถานการณ์แบบนี้อย่าเอารัฐเอาเปรียบกันเลยนะคะ
ไปฟังเสียงพี่บินกันหน่อยค่ะ ใครที่ซื้อไปราคาต้นทุนแล้วไปขายแพงๆเนี่ยผมว่าทำไม่ถูกณตอนนี้เรา
ต้องช่วยกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อน แล้ววันนี้ผมก็ไปเหมาปลา นะครับนี่ครั้งที่แปดแล้วมั้งฮะ น่าจะเก้าแล้วครับ เก้าเก้า เก้าแล้วนะครับ อยากจะทานปลาสดๆอยากจะทานของดี แต่เขามีเงินน้อย ช่วยอะไรได้ก็พอที่จะช่วย
แต่ว่านี่เป็นการช่วยเหลือที่ตรงกับความต้องการของชาวบ้านเลยนะ

แล้วชาวบ้านก็ได้ปลาสดแถมราคาถูก

หมื่นอะ เข้าเนื้อเหรอต้องควักเองเหรอ?
คือแกบอกตรงว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดมันหนักหนาจริง

มันอันตรายแกก็เลยแบบไปเหมามาจากบ่อเลยคุณผู้ชม

สมมุตินะกิโลละสองร้อยบาท

พี่น้องนะคะที่ได้รับผลกระทบนะคะตลอดเลย

และเนี่ยระดับนางเอกนะลงไปนั่งคุกเข่า
แจกของให้กับคนไร้บ้านค่ะ
ส่งให้เองกับมือถึงมือแบบนี้เลย
แถมยังมีการพูดคุยกันด้วยนะ
เธอเองก็บอกว่าโหเห็นข่าวคนตายข้างถนนแล้ว

เลยขอลงแรงช่วยเหลืออีกครั้งแล้วกัน

ก็มีทั้งหน้ากากอนามัยน้ำดื่มนมค่ะ

เหตุผลเนี่ยที่เลือกของชิ้นต่างเป็นเพราะอะไรนะคะ

อยากให้ทานแล้วอยู่ท้องนานนั่นเองค่ะ
โอ้มีการคิดเผื่อด้วยนะน่ารักจริงเลย
นะคะก็ถือว่าเป็นการแบบช่วยกันนะคะตอนนี้คุณผู้ชมตอนนี้

อะก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะ
โอ้นี่ก็ดังเหมือนกันคุณวุ้นเส้นวิริธิภาค่ะ
นะคะเพราะว่าคุณวุ้นเส้นนี่ก็เห็นความทุกข์ร้อนของชาวบ้านทนไม่ไหวค่ะ
ทนไม่ไหวก็เลยขอลงแรงแพ็คน้ำใจละกันนะคะจำนวน หนึ่งพัน กล่องนั่นเอง
ข้างในเนี่ยก็มีพวกน้ำมีนมมีข้าวสารนะคะแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
แล้วของใช้ต่างด้วยก็มีสบู่ยาสีฟันก็นำไปส่งมอบให้กับแคมป์คนงานด้วยค่ะ
ย่านพระรามสามนะเธอเองก็บอกว่าโหที่ผ่านมาเนี่ยรับรู้นะว่ามีคนที่กำลังลำบาก
แล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะมากเลย
บางคนก็เข้ามาทักขอเงินบ้าง
บางคนก็ขายของให้หน่อยค่ะอะไรแบบนี้
เธอเองก็อยากจะใช้โอกาสนี้หยิบยื่นน้ำใจนะคะ
ช่วยเหลือพี่น้องค่ะที่กำลังประสบปัญหาอยู่

ใช่ค่ะช่วงนี้ดาราน่ารักทุกคนนะ
อย่างเวลาใครไปขอให้ช่วยโปรโมทร้านเนี่ย
ไม่มีใครปฏิเสธแล้วก็บางคนช่วยอุดหนุน
เอามาขายต่อเอามาแบบเอาซื้อมากินมาขายต่อกันด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าคนบันเทิงมอบน้ำใจให้ไม่เคยขาดจริงนะคะ